มาดูต่อกันที่น้องก้อยกันบ้างค่ะเป็นดาวรุ่งนะคะต้องบอกเลยว่าดาวรุ่งพุ่งแรงอยู่เหมือนกันสำหรับก้อยอรัชพรค่ะแต่ก็ไม่ปิดเรื่องความรักเรื่องหัวใจนะยอมรับตรงๆเลยว่ามีแฟนแล้วคบมาหกปีกว่าตั้งแต่สมัยเรียนแล้วด้วยค่ะแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะเลิกเลยแถมแฟนก้อยเนี่ยก็ยังเท่ๆเซอร์ๆกวน

ลัยค่ะ เอ พี อาร์ แต่โทรละครเวที ใช่ อยากโชว์ของบ้าง
เหมือนกับอยากลองแนวทางใหม่ๆ เพราะถึงเราชอบแสดงภายใต้การแสดงมันก็คือบทที่ดีอะค่ะ ก็เลยอยากลอง ค่ะคุณเออเราอาจจะได้นักเขียนมือซีรีส์มือใหม่ประดับวงการบันเทิงกัน